ริมจอของเราวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู
สเต็ปเต้นใสปนความเซ็กซี่ของเมฆขลา สองพันยี่สิบ

ในจอเนี่ยหน้าหมั่นไส้อยู่บ้าง
แต่ชีวิตจริงเธอน่ารักขนาดไหนนะ
ไปชมกันในช่วงเจาะแจ๊ริมจอ

เจ๊าะแจ๊ะริมจอ ฉันห่วง ฉันมาทวงของฉัน
เห็นหน้าแล้วอยากจะง้างมือประกบเข้าที่แก้มทั้งซ้าย
ขวาหลบหน้าสวยของเธอให้ดีเลยนะคุณเมย์

ก็น้องนาวที่สานาทเมฆคลาสองพันยี่สิบเอ็ดคนนี้ไง
เขาตีบทแตกกระจุย
หลังปล่อยฉากเมียเผลอและเจอกัน

เบรกรถถั่วกลัวเปลือกทุเรียนกันเลย

เพราะรักเขาแล้วเนาะห้ามกันไม่ได้
ส่วนตัวจริงน่ารักกว่าใคร ก็เลยฝากสเต็ปแดนซ์ สวยเก่ง
ขนาดนี้ เรื่องต่อไป เอฟ ซี ขอฟินกับคู่หวานใจตัวจริงได้ไหมคะน้องนาว เจาะแจ๊ริมจอ แหมหลายคนบอกว่าพร้อมจะเสิร์ฟเปลือกทุเรียนให้น้องนาวนะ เสิร์ฟไม่ลงแล้วแหละเจอน่ารักขนาดนี้คลิปนี้เออคุณผู้ชม